เบื้องต้นก็คือต้องไป จ่ายค่าเข้าเรียน

แกก็ร้องไห้สามวันสามคืนตานี่บวม

ก็ไม่มีตังค์ครับติดแต่ไม่มีตังค์ครับ
จุดเปลี่ยนของชีวิตน้องดาวเนี่ยจะได้จ่ายค่าเทอมหรือไม่
ก็คือขึ้นอยู่กับเรื่องของวันนี้
ไม่มีใครเดินทางมาถึงเพลงที่เจ็ดนี้นะครับหลายเดือนทีเดียว
พี่คิดว่าหนึ่งล้านยังไกลเกินฝันของพี่อยู่ไหมคะ ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำกา
ชายแดนมาเล เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท

คุณเพิ่มพูนคุณร้อง